ไปดูความคืบหน้านะครับที่พระลูกวัดที่จังหวัดฉะเชิงเซา
เปิดเฟซบุ๊กขอรับเลี้ยงแมว
แต่ว่าเขาใช้คำว่าเขาพลาด
เขาพลาดทำแมวตายไปโอ้เป็นสิบตัว
แล้วมีลักษณะแบบคือกัดหูแมวด้วย

เอาล่ะเรื่องนี้นะมันเกิดขึ้นต้นเรื่องคือพระคิม
หรือว่าตอนนี้เป็นนายคิมอายุยี่สิบสามปีนะ
เป็นอดีตพระลูกวัดวัดไตรสรณสรณาคมฮะ
หมู่แปดตะบนสองคลองบางประกงฉะเชิงเศร้า
คือตอนแรกก็เปิดเฟซบุ๊กขอรับเลี้ยงแมวแหละนะครับ

ไปเจอพระลูกวัดอีกคนกลับมาเล่าบอกว่า
โอ้โหในคิมเนี่ยนะหรือพระอดีตพระคิมเนี่ย
ทำร้ายแมวจนตายนะกัดหูแมวใช้ไม้ตี
เอาเข็มศักยันต์แทงซากแมวด้วยนะ
แล้วไปจุดไฟเผาเขาบอกว่า
ทำมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดสิบตัวครับคุณผู้ชมครับ
อังสะแล้วก็ผ้าจีวอนทุบ
ทุบเสร็จแล้วก็มาตักมากัดคอแมวมั่งกัดหูแมว
เอาเข็มสักอ่าสักสักคอแมว

นี่มีถุงพลาสติกนี่มันคือว่าทั้งนั้นเลย

กุฏิที่เลี้ยงแมวมีจีวอนเปื้อนเลือด
ส่วนหลังกุฏิไปเจอซากแมวเบื้องต้นนะ
เบื้องต้นสิบห้าซากสิบห้าตัว
ถูกเผาแล้วถูกฝังดิน

แมวสีดำของเจ้าอาวาสยังหายไปด้วยนะ

ตำรวจสภบางประกงก็เข้าไปจับกลุ่มในคิม

บอกไม่ได้ตั้งใจทำให้แมวตายอย่างที่ผมบอก

เขาพลาดทำให้แมวมันช็อกตายเอง

ก็แจ้งข้อหาฐานทารุณกรรมสัตว
แล้วก็คุมตัวส่งสารฝากขังนะครับ
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดฉะเชิงเศร้า

กัญชาอยู่ในกล่องพลาสติกสองกล่อง
แล้วก็มีขวดยาแก้ไอนะครับ
คาดว่าคาดว่าเอาไว้ผสมน้ำใบกระท่อม
มีบ้องกัญชาห้าอันมีมีดมีขวาน
มีน้ำใบกระท่อมต้มอยู่ในแช่ตู้เย็น

ก็ประสานกู้ภัยลงพื้นที่กระจายกำลังกัน
ค้นหาหลังกุฏิซิข้างป่าช้าซิ
ถูกฝังอยู่อีกหลายสิบตัวครับ
ข่าวนี้นี่คนที่เป็นทาสแมวนี่เศร้าเลยนะคะ